พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำใหญ่
คอยเสียจนกลุ้มใจ
ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา
ไม่เคยผิดนัด
นวลไม่เคยผลัดเวลา
นัดไว้ไม่มา
พี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนค่อนวันไม่เคยคอยนาน
อย่างนี้เลยหนอ
พูดเองใช่ไหม
เก็บลำไยให้พี่รอ
มดแดงกัดคอ
มารอคนสวยช่วยเก็บลำไย
ลำไยดีของพี่

ใครได้กินเหมือนมีโชค
ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวล

กินไป เก็บไป

นวลเอ๋ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวน
เก็บคนเดียวไม่ไหว
ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวนลำ
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชค
ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่

กินไป เก็บไป

นวลเอ๋ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวน
เก็บคนเดียวไม่ไหว
ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน ลำไย
ย